ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดกาญจนบุรี
รวมทั้งทรงติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์ครับ
เขื่อนแห่งนี้มีความสำคัญนอกจากจะช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว
ยังช่วยพี่น้องชาวไร่ชาวสวน ทำการเกษตรได้อย่างอุดมสมบูรณ์ ค่ะ
ติดตามจากรายงานครับ
เวลาประมาณสิบห้าหรือสิบหกนาฬิกานี่นะ คนในบ้านนี่เขาก็รู้ว่า ในหลวงจะเสด็จ
เพราะว่าตำรวจเจ้าที่เขาเข้ามาก่อน เขาก็พอทราบ
เขาก็ไปบอกกับที่เกี่ยวเขาว่า เมื่อช่วงแรกๆเขาจะเรียกพระเจ้าแผ่นดิน
เขาบอกว่าวันนี้พระเจ้าแผ่นดินเสด็จมาที่ โบราณสถานเจดีย์ยุทธหัตถี
ชาวบ้านกำลังเกี่ยวข้าวก็ฮือมาที่นี่เลย ตอนนั้นยังเป็น ยังเป็นป่าอยู่
พวกเราเองเราไม่ไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าพระองค์ท่านจะเสด็จมา
ชาวบ้านตำบลดอนเจดีอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ยังคงจำภาพเหตุการณ์ความประทับใจเมื่อ สามสิบ ปีก่อนได้เป็นอย่างดี
ครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย
ทรงประทับณเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิ
เพื่อติดตามความคืบหน้าการสร้างเขื่อน
จากนั้นวันรุ่งขึ้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนธ
และสักการะเจดียุทธหัตถี ตำบลดอนเจดี อำเภอพนมทวน
โดยเป็นการเสด็จส่วนพระองค์และทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เอง
ขณะนั้นชาวบ้านกำลังลงแขกเกี่ยวข้าว
เมื่อทราบข่าวต่างพากันทิ้งเขียว
แล้วรีบมุ่งหน้าไปที่เจดียุทธหัตถีด้วยความปลื้มปิติ
เพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ธุรกันดารแบบนี้

ว่าพระองค์ท่านจะเสด็จมาบ้านเราอย่างเงี้ย
โดยที่ท่านขับรถ โดยพระองค์ท่านเอง
ความยากลำบากก็พอสมควร

มันมีความตื้นตันฮะ ตื้นตันมากเลย
ที่ได้เห็นพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิด
และพระองค์ท่านก็ได้ ได้พูดคุยกับ พวกชาวบ้าน
อะไรแล้วก็ถามถามถ่ายพวกชาวบ้าน
ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะ
ในชีวิตของผมก็เพิ่งครั้งนี้
ที่เห็นพระองค์ท่านใกล้ชิด
แล้วก็มีการ พวกชาวบ้านของเราเนี่ย
ได้เข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างอย่างใกล้ชิดนะ
คืออยู่กับพวกเรา อยู่ตลอดเวลา

แต่พระองค์ท่านก็ ไม่ไม่ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย

เสด็จพระราชดำเนินไปเปิดเขื่อนวัชิราลงกร

ทำให้ตลอดระยะเวลา สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา
ชาวบ้านในพื้นที่ได้รับประโยชน์มหาศาล
เพราะนอกจากเขื่อนแห่งนี้จะผลิตกระแสไฟฟ้า
สร้างความสว่างสวัยไปทั่วทุกแห่งหนแล้ว
ยังชุบชีวิตเกษตรกรให้สามารถทำนาได้
โดยไม่ต้องรอน้ำฝนจากธรรมชาติอีกต่อไป
ก็ทุกวันนี้ก็ใช้น้ำชมประทานก็ใช้ของเขื่อนวชิราลงกรณ์
โอ้ลำบากมากข้าวก็ทำ

ชาวบ้านดอนเจดีย์เพราะเราได้ ประโยชน์จากเขื่อนในการ ทำนา
ซึ่งปกติเราทำนาปีละหนึ่งครั้งโดยอาศัย น้ำฝน
ซึ่งถ้าผลดีเราก็ได้ถ้าผลไม่ดี เราก็จะไม่ได้
จากที่เราเคยทำกันแค่ครั้งเดียว เราก็ได้มาทำถึงสองครั้ง
จากพระองค์ท่านที่ ได้สร้างเขื่อน ตรงจุดนี้แล้วก็
ทำให้ชาวดอนเจดีย์เนี่ย มีฐานะที่ดีขึ้น
นับสิบครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อเยี่ยมประสบกรณิกรและประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ
รวมทั้งการสร้างเขื่อนวชิราลงกรในครั้งนี้
ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
ยังคงจดจำและน้อมรำลึกถึงรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่มาพร้อมกับความผาสุขของประชาชนจวบจนถึงทุกวันนี้
เรามีโรงเรียนในสังกัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ด้วยกัน

ก็คือโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีหนึ่ง
และองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีสอง
ทั้งสองโรงเรียนได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ไปส่งเสริมให้กับนักเรียนทั้งสองโรงเรียน
ซึ่งโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนชั้นประถมศึกษา
และอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษา
ได้นำแนวความคิดเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ไปให้นักเรียนปฏิบัติจริงๆ

นอกจากท่านเกิดความเข้าใจและปฏิบัติจริงๆแล้ว
ก็นำเรื่องความรู้ต่างเหล่านี้กลับไปยังที่บ้าน
ไปยังที่ครอบครัวและนำไปใช้ประโยชน์
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย